มาดูอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้นักข่าวเนี่ยโทรเช็คข่าวสะพัดเลยนะคะ
เพราะว่ามีข่าวลือมาบอกว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย
จะคัมแบ็คสตชจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
เห็นบอกว่าจะมาเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วย

ล่าสุดเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็ไปถาม
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็เป็นผู้กำกับดูแลสตชด้วย
นี่เลยนะคะนักข่าวจ่อไมค์ถามแบบนี้เลยค่ะ
ท่านปฏิเสธเลยนะคะปฏิเสธกระแสข่าว
ที่บอกว่าพลตำรวจโทษสุรเชษฐหักพานที่เดิมเนี่ย
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็คือเป็นข้าราชการพลเรือนจะกลับมาเป็นข้าราชการตำรวจ
ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตอบเพียงสั้นสั้นว่าไม่มีส่วนภาพนี้นะคะ
เป็นภาพที่ปรากฏภาพแรกหลังจากที่หายตัวไปนาน
ที่สารหลักเมืองที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อีกหนึ่งท่านเมื่อวานนี้ที่เราไปถามก็คือท่านนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปถามคำถามเดิมกับบิ๊กป้อมเลย

เพราะพลตำรวจโทสุรเชษไม่ใช่ข้าราชการตำรวจแล้ว
ยืนยันว่าทำไม่ได้อย่างแน่นอน
แม้จะมีวาระแต่งตั้งในเดือนตุลาคมนี้ก็ตาม
เชิญฟังเสียงผบตรค่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นตำรวจ
อยู่ มีความเป็นไปได้ไหมท่านกับการที่จะกลับมาเป็นตำรวจ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับครับ ครับยังไม่มีครับ แต่ณตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมท่าน ทีนี้นักข่าวก็เอาเรื่องนี้ไปถามอาจารย์วิษณุด้วยเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำได้ไหมจากตอนนี้ข้าราชการพลเรือนมาเป็นข้าราชการตำรวจอีกครั้งหนึ่งคือรองวิษณุบอกว่าทำได้แต่ต้องใช้กฎหมายตามปกติเพราะก่อนหน้านี้ไม่ใช่เป็นการลงโทษนะที่ยกย้ายก่อนหน้านี้ ก็ต้องก็ต้องคุยกันกับเจ้าของบ้าน